บัวขาวอะจริง ๆ แล้วบัวขาวเป็นคนกัมพูชา
แต่เขาไม่ยอมรับ พวกเขาไม่อยู่ดังอยู่ในไทยมันก็เป็นคนไทยแหละ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก มันก็คล้ายๆกับคนปลอมตัวเข้ามาในไทยแหละ
พอดังปุ๊บลืมตัวเองว่าตัวตนเองมาจากไหนอะไรมาจากไหนก็ เออ
คิดว่าเลาะเขาได้เลาะเลาะใจตัวเองได้ไง กลายเป็นประเด็นดราม่าไม่เลิกระหว่างชาวไทยกับชาวกัมพูชา
โดยเฉพาะในเรื่องการเคลมนั้น นับว่าเป็นหัวข้อที่น่าปวดหัวสุดๆ
เมื่อชาวกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านเคลมว่ามวยไทยที่ใช้กันอยู่นั้น
มีที่มาจากศิลปะมวยเขมรหรือกุนขแมร์แต่แล้วเรื่องราวกลับน่าปวดหัวมากยิ่งขึ้นไปอีก
เมื่อชาวกัมพูชาออกมาเคลมว่าบัวขาวเป็นคนกัมพูชา โดยมีเชื้อสายบรรพบุรุษมาจากเขมร
แม้ว่าทางบัวขาวจะออกมาโพสต์ชี้แจงแล้วว่าเขาเป็นคนไทยเชื้อสายกุยไม่ใช่เขมร
แต่ล่าสุดกลับมีชายชาวกัมพูชาออกมาวิเคราะห์อีก และยังคงเคลมไม่เลิก
โดยชายหนุ่มรายนี้ชี้ว่าจริงๆแล้วบัวขาวเป็นคนกัมพูชา
แต่เขาไม่ยอมรับพร้อมระบุเหตุผลต่างๆมายืนยันอีกด้วย
ตั้งแต่ไหนตอนไหนแล้วมาถึงปัจจุบันนี้บัวขาวเคยต่อยกัมพูชาไหม บัวขาวไม่เคยต่อยเพราะว่ามันเป็นญาติเดียวกัน มันอันนี้เป็นข้อมูลอันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องอะไรครับเนี่ย อันนี้เป็น ข้อสงสัยเรื่องจริง เรื่อง จริง เรื่องจริง เขามาสู้เพื่อเพื่อคนไทยเขาก็ พอเขาดังเพื่อคนไทยเขา
อยู่แต่ในลมเย็นเพื่อคนไทยเขาก็ไม่ไม่ยอมรับอยู่
แล้ว อุ้ย อันนี้ เรื่องจริง เลยนะผม ผมก็ไม่ เคยรู้ มาก่อน ฮะ มันไม่ใช่โอ้ มา อ้าว
อ้าว เคยเคยเคยได้ยินไหมอะ เคยได้ยินไหมใบไม้อะครับ
มันมันร่วงจากต้นไหนก็ใบต้นนั่นแหละ คิดคิดว่า
เลาะเขาได้เลาะเลาะใจตัวเองได้ไง แกจริง ๆ แล้วมันหลอกตัวเอง
ไม่ได้หรอก มันหลอกคนอื่นอะหลอกได้ แต่หลอกคนตัวเองอะหลอก
ไม่ได้ ตั้งแต่ไหนตอนไหนแล้วมันไม่เคยสู้กับคนกัมพูชา จริง
เพราะว่ามันไส้เลือดเดียวกันไงมันไส้เลือดกัมพูชา
ไง สวัสดีครับพี่ชาย เอ้ยเอ้าทำไมพูดไทยได้เหรอ เอาพูด
ได้สิครับ อ้าวอย่าพึ่งแต่ผมเห็นเขียนเป็นภาษานั้น
นี่นะ อ๋อพอดีผม อยู่ในไทยครับผมอยู่ในเขตไทย
ครับ อยู่ในเขตไทยเหรอ โอ้ ใช่ผมอยู่ใน ไทยปัจจุบันผม
อยู่ในไทยครับ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมถึง มันมันมันเป็น
เลยไม่ยิงไปที่นู่นอีกประเทศหนึ่ง แล้ว
คันเท้าหรือยังครับพี่ เอ่อทานเท้าผมไม่ได้ทานเท้า
ไม่เคยทานเช้า คันข้าว คันข้าวหรือยัง คันข้าวหรือยังไม่เคย
อ๋อทานแล้วครับ โอเค มาตะกี้ก็ผมเพิ่งลงจอมาจาก
เพิ่งลงมาจากจีนสองคนน่ะผู้หญิงกับผู้ชายอะ
สวัสดีครับเอ่อสวัสดีครับครับ เป็นคนประเทศอะไรครับ
ไม่เราเราพูดจีนไม่ได้ แต่ว่าเขาพูดไทยได้ไง
พูดไทยได้ครับ พอดีพอดีคนจีนเขาเคยเรียนภาษาไทยมาก่อน
ผู้หญิงอะ ครับ อ๋อจริงเขาบอกว่าเขา เคยเรียนภาษาไทยมาก่อน
ครับ เออ อือฮึ เออคนจีนเรียนภาษาไทยมาก่อนเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเราไม่บอกอะถ้าเราไม่บอกว่าเราเป็นคนกัมพูชา
เขาไม่เชื่อเขาเขาคิดว่าเราเป็นคนไทยแหละเพราะว่า
เขาไม่เคยเรียนภาษากัมพูชาไงเขาเคยเรียนในภาษาไทย

เออแล้วรู้ รู้จักนี่ไหมครับอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่จังหวัดชลบุรีครับผม

บัวขาวเหรอครับ บัวขาวผมไม่รู้ครับ ผมรู้แต่บัวดำครับ
เออนักนักนักมวยครับนักมวยรู้จักไหมครับ
รู้จักอยู่ครับนักมวยบัวดำ
บัวดำคนไหนไม่มีมีแต่บัวขาว
บัวขาวไม่มี มีแต่บัวพิมพ์ผิวด
บัวขาวจริงๆเขาชื่อบัวขาว
สีดำเอ้ยไม่ใช่ อันนั้นมัน อัน นั้นมัน เขาก็ สี
อันนั้นมันคำพูดลอยๆบัวขาวนะ
แต่ที่แท้ไม่ใช่ บัวขาวบัวผิวดำ เออ

เอาก็ดูผิวเขาสิ
ผิวเขาดำเหมือนเหมือนกระลอกที่เขาเผาไอ้
พูดเล่นพูดเล่นโทษทีโทษทีพูดเล่น

ใช่รู้จักอยู่รู้จักอยู่บัวข้าวรู้จักอยู่
เดี๋ยวโอ้เขาต่อยเก่งมากเออ
บัวขาวเก่งเหรอ เก่งจริงเหรอ

จริงเขาเขาเก่งมากเลยไม่
ไม่สู้อะสู้มันก็มีแพ้มีชนะบ้างแหละ
มันก็เราไม่ได้เจอในตัวเราเอง
เราไม่เราไม่รู้หรอกว่าเขา เก่งจริงไม่ เก่งจริง แต่

จริงๆอะ ผมเห็นนะบนเวทีประมาณสิบคนคุณยัง
ยังเขาไม่อยู่เลยนะ อ่า
มันไม่ต่างกันกับพระเอกละครหรอก
พระเอกละครตัวเดียวเขาคนเดียวเขาสู้กับคนร้ายสิบคนได้อะ

ถ้าเขาแสดงนะมันไม่ต่างกัน

ไม่ใช่การแสดงเรื่องจริงผมว่านะ

เรื่องจริงกัมพูชาก็มี

มันก็มี แพ้มีชนะบ้างแหละคนสู้กันนะ ครับ
มันไม่ใช่ว่าชนะตลอดไปหรอก
อีกข้อหนึ่งครับที่ผมสงสัย ที่คุณ ขอบคุณครับที่โยนให้ครับ

พวกเขาเป็นคนกัมพูชาแต่เขาไม่ยอมรับ

ตั้งแต่ไหนตอนไหนแล้วมาถึงปัจจุบันนี้
บัวขาวเคยต่อยกัมพูชาไหม
พวกเขาไม่เคยต่อยเพราะว่ามันเป็นญาติเดียวกั
น มันอันนี้เป็นข้อมูลอันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องอะไรครับเนี่ย

เขาก็เคยอันนี้เขาพาพวกฝรั่งพวกอะไรไปดู
ไปดูไอ้แบบว่าเขาเอาวิชาชีพมาจากกัมพูชา
เอามา ติดอยู่ป้ายอยู่ในประเทศไทยเนี่ย

อ่าครับ อ๋อนี่ เรื่อง เรื่องจริง แต่ว่า เขาเป็น

เป็นคนที่เขามาสู้เพื่อเพื่อคนไทยเขาก็
พอเขาดังเพื่อคนไทยเขา
อยู่แต่ในลมเย็นเพื่อคนไทยเขาก็ไม่ไม่ยอมรับอยู่แล้ว
เขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อคนกัมพูชาอยู่แล้วไง

กล้วยที่ไหนอะทำไมไม่ทำเพื่อคนกล้วยอะ

อันนี้ เรื่องจริง เลยนะ ผม ผม ฮะ มัน ไม่ใช่ โอ้
ไหมอะ เคยได้ยินไหม

มันมันร่วงจากต้นไหนก็ใบต้นนั่นแหละ

แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก
อ่ะสิ

ถิ่นเกิดเขาเลยครับ อยู่ในทาเอออยู่ในกัมพูชา

โอ้ ขอบขอบคุณมากครับ พี่ ก็ ครับมันก็มันก็
มันก็คล้ายๆกับคนปลอมตัวเข้ามาในไทยแหละ อืม ครับมัน คล้ายๆแบบแบบ
เหมือนหนังเหมือนอะไรนี่แหละเหมือนหนังที่เขาแสดงแหละ
คิดว่าเลาะเขาได้เลาะเลาะใจตัวเองได้ไง
ตั้งแต่ไหนตอนไหนมาแล้วมันเคยต่อยไหมกัมพูชาน่ะ
ว่าเราเป็นญาติเดียวกันเราเป็น ประเทศสายเชื้อเดียวกัน
มันไม่ต่อย มันไม่สู้ เออ
มันไส้เลือดกัมพูชาไง โอ้นี่เรื่องจริงเลยใช่ไหมครับ
พูดไปโอเคพูดแล้วครับกำลังพูดครับ
เออ อือฮึ งั้นก็ขอบคุณมากนะครับ